คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่นักแสดงงานแน่น
ต้องเรียกแบบนี้เพราะว่าเป็นนักแสดงท่านหนึ่งไปแล้วนะ

ผันตัวจากนักชกเหรียญทองโอลิมปิกถูกไหม

ตอนนี้เป็นดาราหน้ากล้องผลงานเยอะแยะมากมายเลย
ล่าสุดไปเจอพี่สมจิตในงานเจิมน้ำว่านเสริมมงคลของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
สมจิตบอกว่าตั้งแต่เบนเข็มมาสู่สายบุญไหว้พระขอพร
หลายอย่างในชีวิตเปลี่ยนหน้ามือหลังมือเลยคุณผู้ชม
อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวภรรยา
พี่สมจิตตอนนี้ป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ตัวเองอยู่หรือว่าโรคพุ่มพวงนั่นเอง
อาการดีขึ้นตามลำดับค่ะกลับมาสดใสอีกครั้งแล้วด้วย
ล่าสุดนี้พี่สมจิตก็เพิ่งทำฝันของตัวเองให้สำเร็จ
นั่นก็คือปลูกบ้านหลังใหม่ที่ต่างจังหวัดให้คุณพ่อคุณแม่อยู่กินยามแก่เท่านี้
หลังนี้สวยมากพี่สมจิตเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เห็นบ้านเสร็จคุณเอ้ย
น้ำตาไหลออกมาแบบไม่รู้ตัวลงไปก้มกราบเท้าพ่อแม่
ขอบคุณที่ทำให้มีชีวิตได้เกิดมาได้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่นั่นเองคุณผู้ชม
และความกระตันยูนี้แหละพี่สมจิตเชื่อว่าทำให้ตกน้ำไม่ไหล
ตกไฟไม่ไหม้อาชีพการงานดีวันดีคืนละครป้อนมาไม่หยุดเลย
แล้วที่สำคัญค่ะพี่สมจิตกระซิบบอกเราด้วยว่า
อาชีพในวงการบันเทิงนี่นะน้อง มันต้องพึ่งเรื่องดวง
ว่างไม่ลืมเลยต้องไปสายมูเสริมความปังให้ดังให้รวยกว่าเดิม
จะไปที่ไหนยังไงบ้างไปฟังพี่แกเล่าเลยค่ะ
เป็นคนดีการให้เรื่องราวของการให้
หลังจากเดินตามรอยอาจารย์เนี่ยชีวิตดีๆก็กลับขึ้นมา
เลยนึกถึงเรื่องนี้สิ่งที่เราปังกับตัวเองทุกวันนี้
ที่มีงานมีหน้าที่การงานที่ทำอยู่ที่มันดีๆเนี่ย

ดีขึ้นแล้วนะฮะก็ก็มันไม่หาย
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราให้กำลังใจกันอยู่ใกล้กัน

เขาบอกว่าคิวพี่หายากสุดเลยจริงไหมคะ?

มันก็จริงก็ไม่ยากครับแต่ว่า

แต่ว่าถ้าผู้จัดให้เกียรติเราให้โอกาสเรา

ได้แต่โฟกัสป้ายเลขข้างหลังบ้านเลขที่อะไรนะหกสามน่ะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ